เราตัดภาพกลับไปให้คุณผู้ชมได้ดูเหตุการณ์สดที่แยกสามเหลี่ยมดินแดงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
มีรายงานจากในพื้นที่เข้ามานะคะบอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะจากการปะทะกันค่ะ
ไฮโซลูกนัดนายธนัทธนากิจอำนวยนะคะได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกันแล้วก็เลือดอาบค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะกลุ่มมวลชนก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดของเหตุการณ์กลุ่มผู้ชุมนุมมาที่เส้นถนนวิภาวดีเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังบ้านของนายกรัฐมนตรีนะคะ ครับ
มีการใช้แก๊สน้ำตากันก่อนหน้านี้และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดค่ะ
คือถ้าผู้ชุมนุมขยับไปใกล้แนวตู้คอนเทนเนอร์ที่อีกนิดเดียวจะไปถึงหน้ารอหนึ่งรอเมื่อไหร่ก็แก๊สน้ำตาจะมาทันที ค่ะ